คราวนี้เรามาดูเรื่องของสมุนไพรดีหน่อย
ถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่รอบกายเรานี่แหละนะคะ
แต่ว่าบางคนอาจจะมองข้ามไป
อย่างย่าดอกขาว
เออพูดถึงชื่อนี้คุณผู้ชมนึกออกกันไหม

นี่ไงคุณคุณค่อยนึกภาพนะว่าย่าดอกขาว
มันเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งที่มันขึ้นตามทุ่งย่า
ขึ้นอยู่ทั่วไปทุกภาคของประเทศไทย

มันก็จะเป็นพุ่มเป็นแพร่สวยงามนี่นะคะ

เช่นย่าหมอน้อยย่าสามวันก้านทูบหรือว่าย่าละออง
สมัยโบราณเนี่ยเขานำย่าดอกขาวมาต้มน้ำกินแก้ไข้แก้ปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อ
แก้ปัสสาวะขัดรักษาอาการไอเรื้อรัง
หรือจะเอาใบมันมาตำให้ละเอียดพอกแผลเพื่อสมันแผลก็ได้
แล้วล่าสุดก็คือมีเรื่องของการใช้ในการช่วยลดน้ำหนักได้ด้วย
และนี่แหละค่ะทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศที่ประจินบุรี
เขาก็ศึกษาวิจัยนะนำดอกย่าขาวมาใช้ในการดูแลผู้ป่วย
ที่ต้องการเลิกบุหรี่พบว่าใช้ได้ผลดีทีเดียวนะคะ
โดยกลุ่มผู้ป่วยที่ติดบุหรี่เนี่ยที่ต้องการอยากจะเลิกบุหรี่ด้วยก็มาติดต่อได้
ทางโรงพยาบาลก็จะนำมาใช้ในการรักษาด้วยแปรรูปมาแล้วคุณ
ไม่ได้ให้กินทั้งต้นทั้งดอกแบบนั้นนะ
คือแปรรูปมาเป็นในลักษณะของยาชงหรือว่าสเปรย์ฉีดพ่นปาก
แล้วก็จะช่วยทำให้ลดความอยากบุหรี่ได้ไง
เราก็พบว่าเนื่องจากในรูปแบบของยาชงคือต้องชงกับน้ำร้อน
แล้วก็บางครั้งเนี่ยผู้ป่วยก็ไม่สะดวกในการใช้นะคะ
ซึ่งตรงนี้เราก็เลยมีการพัฒนาสูตรตำรับขึ้นมานะคะ
เป็นวิธีการสกัดด้วยน้ำนะคะ แล้วก็ทำให้รสชาติดีขึ้น
แล้วก็นำมาบรรจุนะคะพัฒนาในรูปแบบของสเปรย์
ใช้ฉีดพ่นปากในโดยเฉพาะลงบริเวณที่ลิ้นนะ
จะมีกลไกที่สำคัญก็คือทำให้ ไม่ไม่มีความอยากบุหรี่
หรือว่าเวลาที่สูบบุหรี่แล้วเนี่ยไม่รู้สึกว่าอร่อยนะคะ
เภสัชกรหญิงพกากรองบอกนะคะว่าจากการที่นำมาทดลองกับผู้ที่ติดบุหรี่เนี่ย
ปรากฏว่า สอง สัปดาห์แรก สเปรย์ดอกย่าขาว
ช่วยทำให้ลดความอยากบุหรี่ลดลงได้เลยนะคุณ
ถือว่าได้ผลดี ได้ผลเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าใช้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำคุณก็จะเลิกบุหรี่ไปได้โดยธรรมชาติ
และที่สำคัญมันเป็นสมุนไพรไงคะ
ฉีดเข้าไปมันก็ไม่ได้จะตกค้างไม่ได้มีผลต่อร่างกายในแง่ที่เป็นสารเคมี
เห็นไหมเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมดีๆที่ทางโรงพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพร
เขาวิจัยคิดค้นมาให้เราได้ใช้งานกัน
เป็นตัวช่วยด้วยเนาะสำหรับใครที่คิดอยากจะเลิกบุหรี่ในช่วงนี้นะ
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่สามารถทำให้เราลดอาการอยากบุหรี่ได้